สื่อถึงใคร นี่นะครับภาพที่เห็นนะครับเป็นการทำความสะอาดของคุณน้องฮีโร่นะครับ
เขาจะทำอะไรนั้นเชิญชมได้เลยครับ เมื่อมีฝุ่นในอากาศเยอะครับ
คุณแม่ก็เลยดูแลคุณลูกอย่างทนุถนอมแล้วครับ วันนี้ก็เลยมีการล้างจมูก
แม่ฉีดน้ำเข้าจมูกคุณลูกครับลูกก็สั่งน้ำออกมาแม่ยอดเยี่ยมสะอาดจริงๆ
ฮีโร่บอกว่าสะอาดไว้ก่อนแม่สอนไว้
วันนี้มาเที่ยวห้างสรรพสินค้ากับเจ้านายอดไม่ได้ที่จะทดลองที่นอนนุ่ม
และที่สำคัญที่สุดก็เขาอยากได้นี่นะขอนอนในเธออย่าดึงอย่าดึง
เขาอยากได้จริงๆครับคุณแม่ ต่างประเทศแถบเอเชียใต้เขาหาปลาโดยการใช้มะพร้าวหนึ่งลูกครับ
ก็สามารถหาปลาได้แบบ สี่ห้า ตัวเลยทีเดียวนะครับ ผ่าลูกมะพร้าวแล้วก็ปิดปากกว้าง
วางไว้ในร่องนาปลาจะมากินเนื้อมะพร้าวหาปลาหาง่ายจริงๆ
ส่วนภาพที่เห็นคือการชุมนุมหาปลาในประเทศจีนครับ
ทะเลสาบที่กว้างใหญ่เวลาหน้าหนาวชาวบ้านก็หาปลาแบบสบาย
นำรถมาจอดมากันแบบนี้แหละครับ แล้วก็นำอวนลงไปใต้น้ำแข็ง
แล้วค่อยๆลากขึ้นมาเยอะจริงๆครับคุณผู้ชมปลานั่นแหละครับเยอะนะครับ
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า อย่างนี้ก็แปลกดีนะคะ
ถ้าเป็นเมืองไทยแถวบ้านผมนะครับโอ้โหทั้งไหทั้งพริกทั้งเกลือ
ผมว่าเอาไปผสมกันแล้วครับค่อยจะทำปลาร้าครับผม
สีสันข่าวเช้าตรู่ไทยรัฐนะครับเรื่องราวดีน่ารักแบบนี้
มาให้คุณผู้ชมได้ชมนะครับทิศเป้พิวัจจาตา
หมดเวลาแล้วครับสวัสดีครับไปแล้วครับ

วันนี้ไม่หอบวันนี้ฟิตมาดีฟิตมาดี

คือตอนพี่ทิเป้อธิบายมองหน้ามองหน้า จนได้มั่นใจว่าเอ๊ะอาบน้ำหรือยัง อาบอาบแล้ว
อาบแล้วพิสูจน์ไหมเออเอาคุณผู้ชมไปดู มาดม